วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพัน
วันนี้ถึงวันที่เราจะต้องจากไปแล้ว
พอถึงเวลาก็ลงจากรถพระที่นั่งพร้อมกับแม่
ลาเจ้านายฝ่ายในณพระที่นั่งชั้นล่าง

เพื่อนามัศกาลลาพระแก้วมรกฏและพระภิกษุสงฆ์
ลาเจ้านายฝ่ายหน้า ลาข้าราชการทั้งไทยและฝรั่ง

พอรถแล่นออกไปได้ไม่ถึงสองร้อยเมตร
มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาหยุดรถ
แล้วส่งกระป๋องให้เราคนละใบ
ราชองครักษ์ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น
บางทีจะเป็นลูกระเบิด
เมื่อมาเปิดดูภายหลัง ปรากฏว่าเป็นทอฟฟี่ที่อร่อยมาก
ตามถนนผู้คนช่างมากมายเสียจริงๆ
ที่ถนนราชดำเนินกลาง ราษฎรเข้ามาใกล้จนชิดรถที่เรานั่ง
กลัวเหลือเกินว่าล้อรถของเราจะไปทับแข้งทับขาใครเข้าบ้าง
รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด
ถึงวัดเบญจมบพิตรรถแล่นเร็วขึ้นได้บ้าง
ตามทางที่ผ่านมาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า
อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า
ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
แต่รถวิ่งเร็วและเลยไปไกลเสียแล้ว